มาต่อกันที่อีกหนึ่งคู่นะคะที่เตรียมจะลั่นระคังวิวาแล้ว

สำหรับกัปตันภูทะเนศแล้วก็สาวเอกบุษกร
ซึ่งจริงแล้วทั้งคู่ก็ยังไม่ได้ออกมาแถลงชี้แจงแต่อย่างใด
แต่ว่าคาดว่าจะมีกำหนดการงานแต่งงานในช่วงกลางเดือนหน้านี้แล้วค่ะ ขอแสดงความยินดีกับสาวเอกบุษกรว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงคนล่าสุดของวงการ หลังแก๊งเพื่อน
หรือ Hen Night Party ลงอินสตาแกรมส่วนตัว รวมถึงตั้งแคปชั่นเอกจะแต่งงานแล้วจ้า
พร้อมกับติดแฮชแท็ก เอ็กซ์ เฮนไนท์
ที่จัดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาสดๆร้อนๆ
โดยจากภาพมีเพียงกลุ่มเพื่อนสนิทมาร่วมปาร์ตี้เท่านั้น
ล่าสุดแหล่งข่าวใกล้ชิดเผยผ่านทางไทยรัฐทีวีว่า
ทั้งคู่เตรียมจัดงานแต่งงานจริงแต่ถือเคล็ดตามความเชื่อ
จัดงานแบบเล็กมีเพียงครอบครัวเท่านั้น
โดยกำหนดการจะจัดขึ้นประมาณกลางเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้

ทั้งคู่ก็ยินดีให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
พร้อมฝากขอบคุณทุกคนที่ร่วมแสดงความยินดี

รวมไปถึงหนุ่มกัปตันก็ยังคงไม่มีความเคลื่อนไหวใด

แล้วก็ประกาศข่าวดีเรื่องงานวิวาออกมานะคะ

จริงแล้วเขาคบหาดูใจกันมาห้าปีเต็มแล้วนะคะคุณ

ถูกต้องแล้วเดี๋ยวพาเรทบันเทิงก็จะเก็บข่าว